ที่ชื่อว่าดาราสตูเนี่ยเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ค่ะตื่นเช้ามาได้รับได้รับข่าว
ก็เป็นโพสต์ภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะปรากฏพอเขาโพสต์ไปเนี่ยนะคะ
ของงานนี้ เนี่ยค่ะดูดูงาน งานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ ครับ
เธอโดนออร์แกไนซ์เทงานทั้งงานเช้าและงานเย็นเลย
เย็นเลยเหรอ ทั้งเช้าทั้งเย็นไม่มีเลยมีแค่นี้
เทครบวงจรเลย แต่ว่าได้รับความช่วยเหลือจากทุกคน
จนสามารถผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งไม่รู้เธอเจออะไรบ้าง
เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะคะเรื่องเนี่ยพอเรื่องนี้ถูกโพสต์
ถูกแฉออกมาทางโลกออนไลน์ปรากฏมีคนมาแสดงตัวว่าเขาโดนลักษณะแบบเดียวกันเนี่ย
อีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ย้อนกลับไปดูหน่อยค่ะ
ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาออร์แกไนซ์รายนี้รับงานหนึ่งเจ้า
เป็นเงินสองหมื่นแปดพันบาทวันรุ่งขึ้นคือวันที่หกพฤศจิกา
ก็ไปรับงานอีกสิบเจ้าคุณณัฐพงศ์ เงินรวม สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นสองวันเนี่ยรับงานเนี่ยสองแสนหกหมื่นบาท
แต่นี่คือความเสียหายของคนที่จ้างงานทั้งหมดเลยนะคะ
เอาผ้ามากางเหมือนกับว่าหลังผ้านี่กำลังมีการเตรียมงานอยู่
โอ้ถ้าถ้ามากลางแบบนี้เจ้าภาพก็ใจชื้นหน่อยละ
โอ้เขาทำงานแล้วหลังผ้าเดี๋ยวเสร็จงานเขาเอาผ้าออกอะไรอย่างนี้
กำลังเตรียมงานอยู่แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีอยู่แค่นี้หลังจากนั้นเทงานหนีไปเลย
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปคุยกับคุณน้ำมนต์ค่ะ
เจ้าสาวที่โดนเทงานเนี่ยแหละเธอบอกว่าเธอกับเจ้าบ่าวเนี่ย
ก็คบกันมาสิบห้าปีวางแผนแต่งงานเนี่ย
วางแผนมาสามปีแล้วนะคุณนัทพงศ์แต่แต่ยังแต่งไม่ได้เพราะติด โควิด
ติดโควิดก็ถูกเว้นวักไปแล้วเนี่ยถึงจังหวะที่จะจัดงานได้
เธอก็หาข้อมูลจนกระทั่งมาเจอออร์แกไนท์ชื่อว่าโฟกัส
เป็นสาวประเภทสองค่ะ แล้วก็เธอก็อะก็ตรวจสอบดู
เห็นว่าคนนี้เขามีร้านดอกไม้ด้วยอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
ก็ไม่ไกลจากจุดที่เธอจะแต่งงานที่พระนครศรีอยุธยา

ก็ตกลงราคาจัดงานกันที่เจ็ดหมื่นบาท
ตอนแรกทุกอย่างก็เป็นปกตินะ

จนกระทั่งวันที่ห้าพฤศจิกายนก่อนถึงวันงานงานเขาวันที่หก
ถ่ายรูปในงานไปให้ขอให้ถ่ายรูปในงานไปให้
เธอเริ่มเอกใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีการติดต่อ
โฟกัสนี่ติดต่อไม่ได้อีกเลยร้านดอกไม้ที่สระบุรีก็ปิดไปแล้วด้วย

เนี่ยค่ะหลังจากจบงานนะคุณผู้ชม
โฟกัสไลน์มาขอโทษเธอแล้วบอกด้วยว่าจะขอคืนเงินให้ทั้งหมด
แต่เธอบอกว่าโอ้โหความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชดเชยกันไม่ได้

ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็คือเป็นงานสำคัญของชีวิตแบบผู้หญิงทุกคนเนาะแล้วก็คือเหมือนก็รอว่าเขาจะมาไม่มาเนี้ยแต่พอตอนที่มันไม่มามันร้องไห้ไม่ออกค่ะแต่ว่ามันก็ต้องทำให้มันดำเนินต่อไปให้ได้อะแล้วถามว่ามันเสียใจไหม
แล้วพอมันแบบจบงานด้วยมันก็เหนื่อยด้วยค่ะ
เพราะว่ามันวิ่งวุ่นมากสิ่งที่เราเตรียมคิดไว้ตอนแรกคือ
มันกลายว่าพวกหนูญาติเพื่อนต่างต้องทำเองทั้งหมด
แบบจะเริ่มงานอยู่แล้วพ่อหนูยังใส่ชุดเหมือนแบบคนงานคอยขน
แบบพวกอะไรหลายอย่างอยู่เลยอะไรอย่างนี้
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออพร้อมสู้แล้ว
จะไม่อยากให้เขาไปทำอะไรใครอีก

แล้วหลังจากนั้นเขาต้องจัดงานเองทั้งหมด
ในช่วงเวลาวันเดียวนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นอีกเขาไม่ยอมค่ะ